วันนี้พูดถึงอากาศขมุกขมัวนิดหนึ่งในกรุงเทพเรานะ
ยังไงคะไม่ใช่เป็นมลพิษทางอากาศนั่นเองนะคะ
ใครที่กำลังเดินทางออกจากบ้านก็ดูแลตัวเองกันนิดนึง
เขาบอกว่าเขตวังทองหลางเนี่ยนะคะมลพิษเยอะสุด

สึกว่าเป็นอะไรที่แบบต้องระมัดระวัง
แล้วก็ไม่อยากจะให้เข้าใกล้เลยนะคะ

สวยค่ะแล้วก็เธอเก่งด้วย
พักหลังมานี้งานเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นก็มีการวางรากฐานให้ชีวิตสร้างบ้านซื้อบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเป็นเหตุให้อันนี้หรือเปล่านะเป็นเหตุให้หรือเปล่า
ว่ามีหนุ่มนิรนามมาอาสาขอทำหน้าที่ดูแลซัพพอร์ตค่าใช้จ่ายต่าง
เชื่อว่าสาวสวยในวงการเนี่ยน่าจะเคยโดนกันแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกไปไม่ต่างกับพวกมลพิษเลย
แคปไลน์สนทนาแฉกลางไอจีค่ะจากบทสนทนา
ฝ่ายชายมาแรกเหมือนจะดี
แต่ท้ายที่สุดอ่านไปอ่านมาเอ้าเสนอตัวอยากจะมาดูแล
พร้อมกับถามว่านักแสดงสาวผ่อนบ้านเองเปล่า
ผ่อนเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอาไหม

ตอบกลับไปว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอค่ะ
แล้วก็ตำหนิฝ่ายชายว่าพูดแบบนี้เนี่ย
เหมือนไม่ให้เกียรติกันไม่ให้เกียรติผู้หญิง
ก่อนจะย้ำใต้ภาพด้วยการตอบกลับที่
อีกฝ่ายก็น่าจะหน้าชาเบาอยู่เหมือนกันค่ะ

ผู้หญิงทุกคนไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ

งานนี้บอกเลยว่าอ่านแล้วสาแก่ใจชาวเน็ตนักแหล่
แต่จริงบางคนนะเจอเยอะกว่าโบวี่อีก
แต่ก็เจอพวกนี้ดิฉันว่าไม่ควรไปตอบโต้อะไรมากมาย
ใช่บางทีก็โรคจิตเนาะเออนะคะ
ก็แค่แบบอยากจะแห่อยากมาแซวเฉย
แต่แบบนี้ทำเลยว่าไม่ดีจริงนะคะ
ราก็ต้องสตรองเบอร์ไหนคุณคิดดูแล้วกันนะคะ